คุณผู้ชมไปจับตาดูความสัมพันธ์ของคู่รักคู่ใหม่ในวงการบันเทิงกันดีกว่านะคะ
หลายคู่นะไม่ได้ประกาศเป็นทางการหรอกแต่ว่าดูโมเมนต์ประทับใจหลายอย่าง
แล้วก็ใช่เลยแหละนะคะถึงจะไม่บอกว่าเป็นแฟนกันนะคุณผู้ชม
แต่ว่าการกระทำแล้วก็สิ่งต่างที่ลงรูปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นด้วยกันนะ

เริ่มกันที่คู่ของโบเมลดาแล้วก็อเล็กธีรเดชค่ะ
อย่างที่ทราบนะว่าทั้งคู่ออกมายอมรับแล้วนะว่ากำลังคุยกัน
ศึกษาดูใจอยู่ยังไม่ใช่แฟนนะ
หรือว่าจะเป็นระบุสถานะแฟนออกสื่อเวลาพี่เขาแอบชงกันอย่างนี้ก็ยังไม่ใช่
แต่จากภาพความสนิทสนมคุณผู้ชมค่ะ
ไปเดทกันจูงไม้จูงมือกันเข้าวัดทำบุญ
คลิปเที่ยวเหนือด้วยกันทั้งสองครอบครัวแบบอบอุ่นก็มี
คอนเฟิร์มว่ารักครั้งนี้ไปได้สวยแน่นอน
อย่างล่าสุดค่ะหนุ่มอาเล็กเขาก็เลือกโพสต์รูปกรุ๊ปช็อตนะ
สองบ้านเขาถ่ายร่วมกันเอามาโพสต์สวัสดีปีใหม่ลงในไอจีนี่ไง

ชาวเน็ตบอกว่าขอแซวนิดนึง
ซ้อมเป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหมคะ
นี่
ดูแล้วเข้ากันเข้ากันเข้าได้กับที่บ้านทุกคนเลยน่ารักมากนะคะ
คู่ค่ะแม้ว่าสถานะจะเปลี่ยนแต่ว่าความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
นั่นก็คือคู่ของปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์แล้วก็ไม้พัทรเดช
ก่อนหน้านี้รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเขาก็คบกัน
แต่ก็ไม่ได้ใช้สถานะว่าแฟนกันตั้งแต่แรกใช่ไหมพี่แจ๊คคู่นี้นะ
ถูกจับตามองกันอีกครั้งตั้งแต่ทริปทะเลส่งท้ายปีที่ผ่านมาคุณผู้ชม
คือมีภาพที่ทั้งคู่ไปเที่ยวทะเลสถานที่เดียวกัน
แต่ว่าเขาไม่ได้แบบมีรูปคู่ออกสื่อให้ได้เห็นกันสักภาพนะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนหนุ่มไม้เขาจะได้ยินเสียงที่แฟนบ่นพึ่มพำกันในโซเชียล
เจ้าตัวก็เลยเลือกภาพร่วมเฟรมกับครอบครัวของสาวปุ๊กลุ๊กค่ะ
ก็น่าจะเป็นทริปทะเลที่ไปด้วยกันนั่นแหละนะคะ
ล่าสุดทั้งสองครอบครัวก็มาโพสต์สวัสดีปีใหม่ด้วยกัน

แบบนี้ก็ไม่ต้องรู้หรอกว่าเราคบกันแบบไหน
แต่ว่ามีความสุขแล้วก็ความหวังดีซึ่งกันและกันนะคะ
เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมก็พอแล้วชิมมี่คะหนุ่มแม่
โอ้โหนะคะหวานจริงเนาะ